พระเอกเหล่านี้มีดีตรงไหนมีดีตรงกล้ามแน่นๆเลยนะ

อเพราะว่าคนนี้นะครับแต่บอกบอกก่อนเลย

เข้าวงการมาเนี่ยบางกรอบเลย

โอ้ล่ำบึกขึ้นมาเฉยเลยฮะ

ประเดิมกันที่แบรี่สุดหล่อของทุกคนนะฮะ

ดูสิฮะผอมบางเชียร์ละฮะ
แต่อยู่ไปนานนานเข้านานเข้านะครับ
ณเดชน์เนี่ยก็ขยันฟิตหุ่นออกกำลังกาย

ปั้นกล้ามมาแบบแน่นปึ๊กขนาดนี้

จนโดนแซวว่าเนี่ยไม่ใช่ซิกแพคแล้วนะ

คุณนับไปถึงไหนอะฉันก็นับได้หกนะ สามสี่
อุ้ยมันนับกันยังไงนะมันเลขแปดอะ
มองทะลุทะลวงนะฮะ

อันนี้เป็นความล่ำที่บอกเลยว่า

หลุดไปหาณเดชน์ที่โหนปลาอยู่อย่างนั้นนะฮะ
บอกเลยนะคะว่าโอ้แย่งซีนได้ทุกเม็ดจริงๆนะฮะ

ว่าเมื่อก่อนคุณณเดชน์เป็นยังไง

ถ้าไม่เกรงใจสาวข้างกายใช่

อันนี้ฉันขอสองเลยละกันนะคะ

ขยับมาต่อที่พระเอกรุ่นพี่สุดซีคนนี้กันบ้าง
เฮียบอยเนี่ยคือหนึ่งพระเอกที่ชอบโดนขุดรูปแซวทุกยุคจริงนะ

เออผอมแห้งแก้มตอบอะไรเบอร์นั้น
ซึ่งหลายคนชอบแซวหยอกกันด้วยความสนิทนะจ๊ะ

แต่ตอนนี้กับตอนนั้นบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกันแล้วจ้ะ
เพราะว่านุ่มบอยนี่นะคะเขาไม่ได้ขายแค่ความเกลียนความฮานะจ๊ะ
ความกล้ามเขาก็มาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวให้ดูอาบอยทานฟอร์มนี่เป็นไง
นี่กล้ามหลังดูปีกเขาดูปีก

สาวเนี่ยกรี๊ดกันรัวเลยนะคุณผู้ชมนี้
บอกเลยถ้าไม่ใช่รายการสดคุณนัทกรี๊ดแล้ว เมานะ
แล้วบอกเลยว่าช่วงที่หันมาออกกำลังกายปั้นหุ่นแรกเนี่ย

จากร่างกายที่แข็งแรงมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ

วดความล่ำสมกับความเหนื่อยเลยจริง
แล้วบอกเลยคุณผู้ชมค่ะดูเส้นเลือดเขา
ดูเส้นเลือด อันนี้ก่อนดูภาพก่อน ภาพก่อนเนี่ยก็พอมีกล้ามบ้างนิดๆหน่อยๆ

พี่ว่าทีมงานแกล้งพี่บอยแหละเออ
แต่อยากให้ชื่นชมพัฒนาการความหล่อในการดูแลสุขภาพความฟิตความใส่ใจตัวเองต่างหากคุณนะ
แต่สาวบอกเลยว่าคนนี้ซบได้นะโสดไม่มีเจ้าของ

คุณผู้ชมปิดท้ายกันที่คนนี้รุ่นใหญ่กว่าใครเลย
แต่บอกเลยนะฮะว่าอายุยิ่งเพิ่มความแซ่บก็เพิ่มตามไปด้วย
เฮียป้องนวัดของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม
เข้าวงการมาแรกเนี่ยร่างบางสูงยาวเข่าดี
ดูละมุนละมุนหน่อยนะฮะแต่เผลอแป๊บเดียว
เฮียป้องของสาวๆเนี่ยกลายเป็นนักออกกำลังกายอย่างหนักเลย
ว่างไปไม่ได้เอะอะก็ถอดเอะอะก็ปลดนะฮะ
เขาไม่ต้องคิดลึกออก กำลังกาย ค่ะ
ดิฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลย คิดไปแล้วเออตายแล้วแย่จัง
ไม่ต้องคิดลึกนะฮะเขาออกกำลังกายถอดเสื้อออกกำลังกายนะฮะ
แต่คนเขาขายเวย์ไงก็ต้องอวดของสักนิดนึง
จะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพนะฮะ
แต่งานนี้ไม่รู้นะฮะว่าจะได้ดูผลิตภัณฑ์หรือเปล่า
เขาบอกว่าจะเมากล้ามเฮียไปซะก่อนนะฮะ
เดี๋ยวมีภาพเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะฮะก่อนหลังเป็นยังไง

มาก่อนภาพหลังภาพขวาคือนี่พูดไม่ถูกเลยเสียงสั่นเออนะฮะ

แต่พี่ป้องนี่บอกเลยนะฮะว่าเขาเหมือนขิง

บอกว่าล้างตำแหน่งพระเอกได้ถึงตอนนี้
นี่เออจริงนะคุณผู้ชมนะดิฉันขอบคุณมากเลยที่คุณเตือนไว้ก่อนว่า
ระวังเมากล้ามค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยเออเมาจริง